คุยกับหมอปลามือปราบสัมภเวสีจากกรณีเข้าช่วยผู้บำบัดยาที่วัดท่าพุจังหวัดกาญจนบุรี
พระจากวัดในพื้นที่พร้อมจิตอาสารวมตัวกันช่วยเหลือชาวบ้านที่เดือดร้อน
มิติใหม่แห่งการกินหมูกระทะน้ำท่วมทะลักแค่ไหน
แต่ความอร่อยหยุดไม่ได้คนแห่ขอพิกัดอยากไปลองชิม
น้ำจิ้มรสเด็ด วันนี้หลายข่าวหลายเรื่องราวที่ผมจะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังกันนะครับ
แต่ว่ามาดูข่าวแรกนี้ก่อนต้องบอกว่าระทึกจริงนะฮะ
เมื่อรถดับเพลิงเบรกแตกเหยียบเท่าไหร่มันไม่ยอมเบรกสักที
ดับเพลิงคันนี้จะไปทางไหนให้คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์กันนะครับ
นี่คือภาพวงจรปิดที่จับภาพได้บริเวณสี่แยกไฟแดง
ถนนตรังคภูมิที่อำเภอกันตังจังหวัดตรังนะครับ
ก็เป็นภาพขณะที่รถดับเพลิงเทศบาลเมืองกันตัง
คนขับก็คือนายวิทยาบุญศรีเป็นพนักงานขับรถดับเพลิง
โดยนายยืนยงวงเจริญพนักงานดับเพลิงซึ่งนั่งข้างคนขับก็เล่าเหตุระทึกนี้ให้ฟังนะครับ
บอกว่าได้นำรถมาวอร์มเครื่องตรวจสภาพรถเพื่อจะเตรียมความพร้อมของรถ
โดยก่อนจะเกิดเหตุเบรกแตกนี้นะครับคือมีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งขี่มาปาดหน้าจึงได้เบรกกระทันหัน
ทีนี้ฮะเบรกทีมันมีเสียงดังกรึกขึ้นมาแต่ก็ยังขับรถต่อเพื่อกลับไปยังสำนักงานนะครับ
ก่อนจะมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นเนินลาดลงจู่คนขับรู้สึกว่าควบคุมรถไม่ได้
มันก็เลยสายไปสายมาแบบที่เห็นเกือบถึงจุดที่มีรถเขาจอดรอสัญญาณไฟแดงอยู่
คนขับก็เลยตัดสินใจครับหักหลบข้างทางเพื่อไม่ให้พุ่งชนคนแล้วก็รถที่จอดติดไฟแดง
โดยรถก็มาหยุดตรงจุดที่มีการขุดท่อพอดี
ตกขอบทางแบบนี้พอดีนะครับ

ใครจะไปก่อนใครจะไปหลัง
และนี่ถ้าคุณไม่ดูให้ดี
จะเกิดเหตุการณ์แบบที่จะเห็นนี้ครับ
เอานี่ฮะตุ้มกันเข้าให้นะฮะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณแยกวงเวียนใหญ่

ก็ต่างวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างนานาแล้วครับ

ต้องได้ไปก่อนแต่บ้างก็ว่า
จักรยานยนต์เปลี่ยนเส้นทางกระชั้นชิดหรือเปล่า

ส่วนบางคนก็บอกว่าเหมือนจะผิดทั้งคู่นั่นแหละ
ทีนี้เรานำคลิปนี้มาให้ดูกันนะครับ

อันนี้ก็ต้องปล่อยเป็นหน้าที่

แล้วก็เป็นเรื่องของกฎหมายด้วยนะฮะ
แต่ว่าเราอยากแค่ให้คุณผู้ชมนั้น

สำหรับผู้ใช้รถใช้ถนนทุกท่านนะครับ

และการโดยสารรถแท็กซี่กันบ้างนะครับ

กลัวว่าจะมีเชื้อโควิด๑๙

คนขับเขาก็กลัวผู้โดยสารเหมือนกัน

จกกั้นซึ่งเป็นกระจกกั้นโควิดสิบเก้าจะเป็นอย่างไร
ผมพาคุณผู้ชมไปขึ้นแท็กซี่กันนะครับ

เดี๋ยวเราต้องถามท่านนายกสมาคมกันหน่อย

ก็จะมาโชว์ ฉากกั้นที่กรมการขนส่งทางบก ได้
ได้มีโครงการฉากกั้นเพื่อ เพื่อที่จะเป็นงาน
รับท่องเที่ยวแล้วก็เป็นการที่ป้องกันโควิดให้กับ
ให้กับผู้โดยสารทั่วไปด้วยครับ
กี่คันที่เริ่มมีการติดตั้งฉากกั้นแบบนี้ครับ
หกคันครับต้นแบบมีหกคันครับเพื่อที่จะกรมเนี่ย
กรมขอให้เราเป็นต้นแบบหกคันแล้วก็ไปทางห้างโรงงาน
โรงงานได้ได้ทดสอบแล้วก็แล้วก็มาติดตั้ง
ก็คือ สามพัน คันแรกภายในเดือนกันยานี้แหละครับ
เสียงสะท้อนของผู้โดยสารเป็นยังไงบ้างครับท่านนายก
ก็ต้องบอกว่าดีมากนะครับผู้โดยสารก็บอกว่า อ่า
มีความเชื่อมั่นนะครับมีความเชื่อมั่นในระดับหนึ่ง
แม้จะไม่ได้กันร้อยเปอร์เซ็นต์แต่อย่างน้อย
ก็ยังดีกว่าไม่มีนั่นคือสิ่งตอบรับจากประชาชนที่เราให้
ให้สแกน คิว อาร์ Code แล้วก็ให้ลงทะเบียนไปครับ ครับ
จากป้องกันโควิดสิบเก้าแล้วป้องกันเหตุอาชญากรรมอื่นได้อีก
ถูกต้องไหมพี่ ได้ครับได้ครับเพราะว่าจะป้องกันทั้งผู้โดยสารและคนขับ
คนขับจะไปทำรั้วลานอาจารย์กับผู้โดยสารก็ไม่ได้ผู้โดยสารจะ
มิจฉาชีพจะเข้ามาทางหาคนขับมันก็ได้ยากขึ้นครับ
ก็ช่วยกันครับเพื่อความมั่นใจของผู้โดยสารครับ
เดี๋ยวพาขึ้นไปดูบนรถดีกว่าว่ารถที่มีฉากกั้นเขาติดตั้งอย่างไร
แล้วมันมีประสิทธิภาพมีศักยภาพยังไงบ้างเดี๋ยวผมไปขึ้นรถคันใหญ่แล้วกันนะฮะ
คุณผู้ชมตามกันมาเลยนี่ฉีดวัคซีนแล้วนะฮะ

ด้านตัวนี้เนาะเราเราพูดคุยกันอย่างเงี้ยครับครับ

จ่ายเงินก็ยัง แค่แค่มีช่องจ่าย ครับ อ๋อ
มีช่องนี้อันนี้ช่องยื่นมือเนี่ย

หรือไม่เดี๋ยวนี้ก็เทคโนโลยีหมดแล้วเนาะพี่เนาะสแกนอะไรเหล่านี้เนาะ
สแกนเนี่ย อ่าเชิญชวนให้สแกนแบบสำรวจความพึงพอใจ
แต่โอเคผู้โดยสารพอใจหรือไม่ครับว่าฉากแบบนี้อุ่นใจแบบไหนยังไงครับ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะทีนี้เวลาขึ้นรถแท็กซี่เราก็มั่นใจในความปลอดภัยได้แล้วแหละนะครับ
แล้วก็ตัวคนขับเองเขาก็มั่นใจความปลอดภัยของเขาเองด้วยนะฮะ
คุณผู้ชมฮะเรามาพูดถึงเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยช่วงนี้คุณผู้ชม
คือฝนตกบ่อยฝนตกหนักแล้วก็ต้องเตือนนะฮะบางพื้นที่ระวังน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลากด้วย
ทีนี้ครับใครที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมก็ต้องไปช่วยกัน
และคุณพระช่วยนี่ไม่ใช่คำอุทานแต่ว่าเป็นคุณพระช่วยจริงๆในการช่วยชาวบ้านนะครับ
คุณผู้ชมฮะน้ำท่วมขังในหลายพื้นที่นะครับโดยเฉพาะที่จังหวัดลำปางแล้วก็เชื่อมต่อกับจังหวัดสุโขทัยเนี่ยนะฮะ
เพราะว่ามวลน้ำจากอ่างเก็บน้ำแม่มอกที่อำเภอเถินจังหวัดลำปางเอ่อล้นสปิลเวย์
จนทำให้มวลน้ำไหลทะลักลงมาอยู่ที่อำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยซึ่งเป็นพื้นที่รอยต่อนะครับ
แล้วก็ยังแผ่ขยายวงกว้างมากขึ้นโดยเข้าท่วมในหลายพื้นที่ของจังหวัดสุโขทัย
ไม่ว่าจะเป็นที่ตำบลบ้านไร่ตำบลทับพึ่งของอำเภอศรีสำโรงแล้วก็พื้นที่ตำบลบ้านกล้วยของอำเภอเมืองสุโขทัย
น้ำท่วมสูงแบบที่เห็นนี้นะครับทั้งพื้นที่ทางการเกษตรแล้วก็ทำให้บ้านเรือนของประชาชนเนี่ยถูกน้ำท่วมสูงถึงประมาณเกือบเมตรแล้วคุณ
ชาวบ้านกว่า ห้าร้อย หลังคาเรือนได้รับความเดือดร้อนทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ครับคุณพระช่วยอย่างที่บอกไม่ใช่คำอุทานแต่พระท่านไปช่วยจริงๆนะครับเพราะว่าพระเนี่ยท่านลงพื้นที่ครับวัดบ้านอยู่ใกล้กันดังนั้นเมื่อบ้านเรือนของประชาชนได้รับความเดือดร้อนทีนี้ล่ะครับทำให้ท่านเจ้าอาวาสวัดหลายวัดเลยต้องลงช่วยประชาชนนะครับ
ประหลัดวัฒนาสิริสุวรรณโนท่านเจ้าอาวาสวัดพลายชุมพลพระครูประหลัดสารัตน์สุภัทโทท่านเจ้าอาวาสวัดตะเวทในแล้วก็พระสมุปัญญาปัญญาวโรท่านเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่รวมทั้งพระลูกวัดนะครับแล้วก็สมาชิกอาสาสมัครของจังหวัดสุโขทัยเจ้าหน้าที่กู้ภัยบางแก้วแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยเทพนิมิตศรีสำโรงรวมถึงเจ้าหน้าที่กู้ภัยข่าวภาพสุโขทัยทีนี้ครับต้องลงพื้นที่ครับนำข้าวกล่องเนี่ยไปแจกจ่ายให้กับประชาชนกว่าสี่ร้อยกล่องแล้วก็มีข้าว

ทั้งช่วยคนแล้วก็ช่วยควายด้วยนะครับ และยังคงอยู่ที่เรื่องของฟ้าฝน ฝนตกลงมาน้ำท่วมแล้วนะฮะ แต่ว่าคนที่นี่เขาไม่หนีไปไหน เขายังนั่งกินกันต่อ เอ๊ะ กินอะไรไปดูภาพกันนะครับ หมูกระทะครับ อร่อยมาก feel feel เป็นอย่างนี้ครับผม แต่จะบอกว่าลูกค้าไม่หนีเลยนะครับ สักคน นี่คุณผู้ชม แต่ละคนแต่ละคนนะบอกไม่หวั่นเลยแม้น้ำจะท่วมแค่ไหน

ขณะที่เขากำลังนั่งกินหมูกระทะที่ร้านอย่างอร่อย
แม้ว่าจะเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมนะฮะ
แล้วก็น้ำไหลเข้ามาภายในร้านหมูกระทะแล้ว

ก็ยังทานหมูกระทะกันอย่างอร่อยไม่ลุกไปไหน
แล้วก็มีการขึ้นแคปชั่นนะครับว่า
มิติใหม่แห่งการกินหมูกระทะ
แฮชแท็กให้ท่วมครึ่งเข่าก็ไม่ลุกฮะ
แฮชแท็กที่ไม่ลุกเพราะอะไร

น้ำท่วมก็ไม่สามารถทำให้คนลุกหนีจากอาหาร
หมูกระทะที่มันอร่อยเด็ดจริงนะครับ
เรื่องนี้หลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันนะฮะ
บอกว่าโอ้สงสัยงานนี้ต้องใช้เรือไปรับซะแล้วล่ะ
หรือบางคนถึงขนาดบอกโอ้ต้องใช้เรือดำน้ำไหมพี่
บางคนตั้งชื่อร้านหมูกระทะให้ใหม่นะฮะ
ชื่อว่าร้านหมูกระทะลอยน้ำ
แล้วก็หลายคนถามพิกัดที่ตั้งของร้านหมูกระทะว่ามันอยู่ตรงไหน

อยากชิมว่าน้ำจิ้มหมูกระทะเขาจะอร่อยเด็ด
เหมือนอย่างที่คลิปวีดีโอนั้นโฆษณาไว้หรือไม่

แต่ก็ไม่ลุกหนีไปไหนนะฮะ
คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวช่วงหน้าคุณผู้ชมห้ามพลาดกับรายการของเราเพราะว่า
ปลาจะมาเปิดใจกับประเด็นที่หมอปลาเนี่ยออกมาเปิดโปงและแฉเรื่องของศูนย์บำบัดยาเสพติดสักครู่กลับมาติดตามกันนะครับ พูดความจริงแล้ววันนี้ผมถูกยิงตายก็ช่าง จะกลัว คนเรามันต้องตายอยู่แล้วพี่
คุณผู้ชมครับในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมามีข่าวใหญ่ข่าวหนึ่ง
นั่นก็คือกรณีที่หมอปลาแล้วก็ทนายออกมาเปิดโปรง
หรือออกมาแฉเกี่ยวกับศูนย์บำบัดผู้ติดยาเสพติดแห่งหนึ่ง
บอกว่าโอ้โหเป็นเหมือนนรกบนดิน
แล้วก็โอ้โหดูแลคนติดยายังกับพวกเขาไม่ใช่คน
กลายเป็นประเด็นที่สังคมจับตามอง
บอกว่าโอ้โหเมื่อเรื่องนี้ถูกเปิดโปรงออกมาแล้ว

กรณีที่หมอปลามือปราบสัมภเวษี
แล้วก็ทนายภัยศาลบุกศูนย์ช่วยเหลือผู้บำบัดยาเสพติด

ลูกหลานหรือคนที่เข้าไปบำบัดอยู่นั้น

อยู่กันแบบในคุกกักขังหน่วงเหนียว
อดอยากแล้วก็ถูกทำร้ายทุบตีนะครับ
แถมทั้งหมดทั้งมวลยังเกี่ยวยงกับ

อันนี้เป็นประเด็นที่หมอปลาแฉออกมานะฮะ

หากทำยอดในการส่งคนเข้าศูนย์บำบัดได้
ล่าสุดกรณีของศูนย์บำบัดนั้น
ถือว่าทำผิดกฎด้านสาธารณสุขนะครับ
รับคนมาดูแลเกินกว่าที่กำหนดเอาไว้

และก็ไม่สมควรเป็นศูนย์บำบัดนะครับ

กว่าจะมีการถูกตรวจสอบ
แล้วก็ถ้าจะเปิดเป็นศูนย์บำบัดต่อไป
ก็ต้องมีการขึ้นทะเบียนหรือจดทะเบียนใหม่นะครับ

เราจะมาพูดคุยกับหมอปลามือปราบสัมภเวษี
ซึ่งจะเปิดใจเกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะ
และอยากจะพูดถึงคดีนี้อย่างไร

จะให้หมอปลาพูดถึงคดีนี้ก่อน
ที่ไปช่วยผู้บำบัดยาเสพติดเนี่ยฮะ
หมอปลาอยากจะพูดถึงเรื่องนี้ว่าอย่างไร
อยากจะพูดว่าเรามาช่วยเหลือคนพ้นจากไอ้
แต่กลับมาโดนแจ้งฟาร์มเนี่ยมันก็แปลกนะแพ้
ที่เจ้าหน้าที่เนี่ยจะต้องไปดูแลคนของท่าน
นะว่าพฤติกรรมนั้นอะมันต่ำไง
มันทำร้ายประชาชนอย่างไรเปล่า
แต่กลับมาเล่นงานผมนะก็แปลก

เกิดมา แม่ก็มีนี่แหละครับ

ต่อไปถามว่าใครอยากจะมามาช่วยคน

ในเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่ที่สังคมเขาติดตามแล้วหมอปลา
เพราะมันเป็นเรื่องที่สะท้อนสังคมจริงนะฮะ

ทนายความทำอยู่กำลังช่วยเหลือคนอยู่เนี่ย
มันเกิดมาจากอะไรหมอปลาถึงไปช่วยเหลือ
สำหรับผู้ติดยาแล้วก็ผู้ที่ถูกบำบัดอยู่ที่นี่ฮะ
แม่ของผู้เสียหายเนี่ยสองสามครอบครัวเนี่ยติดต่อสื่อมา
ใช่ไหมทีนี้เราเราก็ปรึกษากันว่าเรื่องเนี้ย

เราจะช่วยเหลือคนที่อยู่ข้างในเนี่ย
อีกเกือบสามร้อยคนไม่ได้เพราะเขาจะมีการขนย้ายแน่นอน
เราก็เลยไปปรึกษากับพี่ทนายฟาร์มแล้วก็นักข่าวเนี่ย

ไปหาท่านเลขาของ รัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินฮะ

เราไปหารัฐมนตรีก่อนนะ
ปรากฏว่าเขาก็รู้ข่าวกันด้วย

รายงาน ก็มีการเอาคนหลายคน หนักๆเอาไปแอบไปหลังวัด
เราเพิ่งรู้กันเราเพิ่งรู้ตอนที่ว่ามันมีเขามารับ
แล้วก็หาที่เขาชนไก่ไม่เจอ
แล้วก็มาหาที่วัดวัดก็พยายามบอกว่าไม่รู้
สุดท้ายเจอไปอยู่หลังกุฏิ
คือถ้าแบบโจ่งครึ่มแบบเสนอข่าวแบบจัดเต็มเนี่ย
ผมคิดว่าฟ้าน้ำเหลวพี่
แต่สุดท้ายหมอปลาก็ไปบุกสำเร็จ
แล้วก็สิ่งที่หมอปลาเห็นแล้วก็สภาพของคนที่อยู่ที่นั่น
หมอปลาเล่าให้ฟังหน่อยที่ไปเห็นกับตาแล้วไปช่วยเหลือเขา

เราคิดว่ามันน่าจะเป็นเฮ้ยเขาดูหนังเยอะหรือเปล่า

เราไม่คิดว่าเฮ้ยสังคมไทยวันนี้มันจะมีแบบนี้
และมันเกิดขึ้นกับวัดด้วย
แต่พอไปเจอแล้วมันยิ่งร้ายฝันหนังพี่
เพราะ มันคือชีวิตคนจริงๆพี่ครับ
ซึ่งเขาอยู่กันอย่างไรล่ะ แค่
กลิ่นมันออกมาแล้วผมอยากจะอ้วกและอาเจียน
และ ภาพที่เราเดินเข้าไปเนี่ย คือ เขาร้องฮะเขาร้องเรียกเราเรียกหมอปลาเรียกนักข่าวเรียกทนาย อ่าฮะ
ช่วยพวกผมด้วยเอาพวกผมออกไปทีอย่าทิ้งพวกผมนะ
นี่คือคำพูดคือคำ ที่มันเปล่งอยู่ในหูเราครับตอนนั้นนะครับ
หมอปลาเรื่องนี้มันสะเทือนหลายวงการนะหมอปลานะ
สะเทือนวงการยุติธรรมสะเทือนวงการศาสนาวงการสาธารณสุข หลายอันเลย
หมอปลาไม่กลัวโดนถล่มเองเหรอฮะ
พี่เราถล่มอะไรอะเราออกมาด้วยความบริสุทธิ์
เราไม่ได้เรียกรับสวยจากใครเราไม่เคยรับเงินจากใคร
เราพูดตามสิ่งที่มันเกิดขึ้นตามเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้น
ถามว่าถ้าผมพูดความจริงแล้ววันนี้ผมถูกยิงตาย
ก็ช่างจะกลัว คนเรามันต้องตายอยู่แล้วพี่

หมอปลาอยากจะให้มีการตรวจสอบหรือว่าพูดถึงศูนย์บำบัดผู้ติดยายังไงฮะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคนที่เข้าไปยังศูนย์บำบัดเนี่ย
เขาก็มีชีวิตเขาก็เป็นคนคนหนึ่งอยากให้ดูแลกันยังไงฮะ
ตอนนี้ยังไม่กล้าฝากอะไรเพราะตัวเองจะเอาไม่รอด

เอาเรื่องนี้เอาทีละเรื่องเอาทีละเรื่องก่อน นะ
แต่ถ้าหมอปลายังไม่ตายมันก็ต้องมีสองมีสามต่อไป
หมอปลาบอกว่าจะเอาเรื่องนี้ให้สุดไปให้สุดถล่มให้สุดเนี่ย

อยากจะถามว่าไอ้ตอนที่พวกมึงอะทำกันอะ ไม่คิด
แต่พอมีประเด็นเป็นข่าวอะ ดิ้นเป็นไส้เดือน
ตอนนี้กับไส้เดือนแยกไม่ออกว่าตัวไหนตัวไหนไส้เดือน
เพราะมันดิ้น นะแล้วสิ่งที่เราพูดเนี่ย
เราไม่ได้พูดโคมลอย มีหลักฐาน นะ
มีหลักฐานจะไปข่มขู่อะไรไม่รู้นะ

เพราะก็คือคนเคารพกฎหมาย
นะอยากจะฝากถึงผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองนะ

ว่าเฮ้ยเราเสนอความจริงไปเนี่ย

หรือคุณจะต้องปกปิดคนที่ไม่ดีจากองค์กรคุณมันใช่เหรอ?
อันนี้ก็คือฝากคำถามถึงถ้ามัน
เป็นเรื่องจริงนะแค่ตั้งคำถามถึงท่านผบตร.
หมอปลาว่าไอ้คดีนี้ไอ้เรื่องนี้มันจะไปจบยังไง
มันจะไปจบยังไงถ้ามันทำกันแบบตรงไปตรงมานะ

นะยอมรับความจริงเถอะครับ
อย่ามา อย่ามาแถลง
เข้าใจไหมฮะคือมัน ไม่ใช่ความจริงมันก็คือความจริงครับ
คุณจะมาบิดเบือนเพื่อพระแสงพระกันนักหนา
แล้วถามว่าสังคมไทยมันจะสงบยังไงล่ะก็มีไอ้พวกรับ
เขาเรียกว่ารับใต้ดินอะรับเงินใต้โต๊ะแบบนี้อยู่อะมันคุ้มเหรอ
หมอปลาฝากอะไรถึงสังคมในปัจจุบันหน่อย
ออกมาพูดความจริงถึงแม้ความจริงเป็นสิ่งที่น่าละอาย
แต่มันก็คือความจริงครับอย่าไปกลัวความจริงที่เราพูด
เราต้องผิดกฎหมายอะอย่าไปกลัว นะเราเรายังมีกฎหมาย
เรายังมีกระบวนการยุติธรรม นะแต่อ่านขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามเนี่ย
เราก็ต้องเจอฝากหนามผ่านพวกมันให้ได้
โอเคหมอปลาขอบคุณมากนะขอบคุณมากที่มาเปิดเผยเรื่องนี้ให้สังคมได้รับรู้กันด้วย
แล้วก็สะท้อนเรื่องของขบวนการอะไรต่างนี้ออกมาให้สังคมได้รับทราบกันนะฮะ
เป็นกำลังใจให้หมอปลานะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่หมอปลากำลังไปช่วยนะฮะ
เป็นยังไงคุณผู้ชมฮะเรื่องราวที่หมอปลาเล่าให้ฟังเนี่ยดุเด็ดเผ็ดมัน
แล้วก็แน่นอนนะครับมันสะท้อนถึงเรื่องราวในการที่จะดูแลผู้ได้รับการบำบัดยาเสพติด
ศูนย์อื่นนั้นจะมีการดูแลที่ถูกต้องแล้วก็เป็นมาตรฐานอย่างไรนะครับ
เอาล่ะวันนี้โอ้โหเราเล่าเรื่องราวมามากมายในรายการเล่าสู่กันฟังนะครับ
หมดเวลาลงแล้วแต่ว่าพรุ่งนี้คุณผู้ชมเรามาพบกันใหม่สี่โมงครึ่งหน้าจอไทยรัฐทีวี
กลับมาเจอกันนะครับสวัสดีครับ